มาดูเรื่องหัวร้อนบนถนนหน่อย
รายเดอร์มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์
เบียดไปแทรกปรากฏว่ารถไปเกี่ยวเข้ากับรถเก๋ง

วนรถกลับมามาชนรถเก๋ง

นี่นี่นี่นี่โอ้ย เฮ้ย

ยัง นี่ ยกล้อชนด้วย โอ้ โ ห

เนี่ยคุณผู้ชมเราติดต่อไปพูดคุยกับคนขับรถเก๋งเป็นผู้หญิงนะคะ

คุณซายเล่าบอกว่าขับรถจะกลับบ้าน
เลี้ยวเข้าเส้นศรีนครินเพื่อจะขึ้นทางด่วน

เกาะกลางมันมีถนนแล้วมีแนวก่อสร้าง

กลับมาวกรถกลับมา

ชนแล้วก็โอ้ โหอย่างนี้มันเกินไปแล้ว

เธอตัดสินใจแจ้งความไหมแจ้งความ

แต่ยังไม่สามารถติดต่อคู่กรณีได้

นี่ไม่ใช่ความผิดตามพรบจราจรทางบกอย่างเดียว ทำให้เสียทรัพย์คดีอาญานะคะ นะคะโอ้โห เฮ้ยดอม

เพราะฉะนั้นนี่ต้องมีสตินะคะต้องมีสติมาก

ไม่เกินไปคืออันนี้มันเกินไปจริง

แล้วไม่ได้ว่านะหลายคนเลยวันก่อนปุ้ยไปเส้นนี้เหมือนกัน
อยู่ในเลนส์ตัวเองดีขับรถมาเกี่ยวไอ้กระจก
แล้วหันมาให้กล้วยมอไซค์คงเห็นว่าเป็นผู้หญิง
โอ้โหคือเวลารถติดแบบนี้ไม่ต้องรีบพี่
ทุกคนมันช้ากันหมด คุณจะมาแทรกมาเบียดแบบนี้ ใช่
ถ้ารีบมา ที่แล้ว เออคุณก็ไปชนเขานะ